มันต้องมีคนมาจีบพี่บ้างสิ
แล้วถามจริงมึงจะเอาผู้ชายมาเป็นแมงดาในชีวิตเหรอ?
ที่พูดชื่อแล้วโอ้โหรู้จักกันทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปรับเขากันเลยดีกว่านะคะ

นี่ไงเห็นแว๊บมาแล้วค่ะ

นี่ฉันเอาขนมมาให้เธอด้วย

แล้วก็ฉันก็ยังไม่ได้กินอะไรฉันก็เลยซื้อแบบ ของมากรุบกริบจริงว่าพี่แม่

ที่สำคัญเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดลูกใช่ไหมคะ?

คือไอ้พูดถึงหนังสืออะค่ะตอนแรกทุกคนตกใจ

ใช่ป่ะเอ้ยมีคนทักอย่างนี้เหมือนกัน

เฮ้ยแต่ถ้าฉันแต่งงาน

จริงเหรอ เออเอาแล้วจะเอาอะไรเป็นของชำร่วย

เราก็เขียนเนี่ยแบบเออผู้ชายดีกว่าหมา
และมาจากนู่นนอกโลกอะไรอย่างเงี้ย

ผู้ชายอะพี่เกี่ยวกับผู้ชายแล้วพี่มาเขียนแบบสุขภาพอะ

ตอนนั้นประสบการณ์ชีวิตเราเราเจอเรื่องอะไร
ตอนแบบวัยรุ่นเนี่ยยี่สิบกว่านึกออกไหม สามสิบ โอ้

แล้วฉันพูดจริงนะว่าฉันอ่านย้อนฉันก็ย้อนกลับไปอ่าน

แต่ถามว่าพูดจริงไหมจริง

แต่ว่าแค่ภาษาต่างๆมันแบบ ตรงมากไง มันจี๊ดมันเจ็บอะ เนาะโอ้
ฉันอ่านฉันเข้าใจเลยว่าผู้ชายอ่านแล้วทำไมมันแสบผิว
แต่ถ้าฉันจะย้อนกลับไปคือแบบฉันเขียนอย่างนั้นไม่ได้นะนะ
ใช่ฉันอายุสี่สิบตอนสี่สิบกว่าตอนนี้ฉันไปเขียนแบบนั้นฉันเขียนไม่ได้เลย
ไม่ได้เออจะถามอยู่ว่าถ้าจะเขียนเกี่ยวกับผู้ชายพี่จะเขียนเกี่ยวอะไรอีกอะตอนเนี้ยค่ะ ถ้าสมม
ถ้าจะเขียนผู้ชายเหรอ คุณจะเป็นอะไรก็ได้ แต่มันอยู่ที่เราผู้หญิงว่าอืม ค่ะ อืม

จะเอาหรือไม่เอา จะอยู่หรือไม่อยู่อืม
พี่แม่คะถามเรื่องความรักพี่แม่หน่อยนิดนึงค่ะ

ก็ต้องขึ้นอยู่ว่ากูมีผัวไหมล่ะกูมีผัวไหมล่ะ

ในวันที่ฉันสนใจฉันมีจริงๆแต่พวกเธอไม่รู้เอง
แล้วผู้ชายแบบไหนที่พี่แมร์บอกว่าเชิญป้ายหน้าเลยค่ะ
แบบดิฉันไม่รับแล้วค่ะไปเถอะสวัสดี

เอาแต่พูดตรงไม่รู้ตรงก็ไม่รู้จะตรงยังไงแล้วว่า
ฉันน่ะไม่ได้อยากมีผัว ไม่ได้อยากมีผัว
เพราะอะไรรู้ไหมคือฉันน่ะชอบใช้ชีวิตแบบอิสระเสรี

แล้วมันบอกเราตอนไหนว่าเฮ้ยชีวิตนี้ไม่เอาละตั้งเป้าไม่มีสามีแล้ว
ฉันเบื่อหน่าย คือถ้าคนอะไม่มาถึงจุดฉันน่ะไม่เข้าใจ
แล้วหาว่าฉัน นะพูดไปอย่างนั้นอย่างนี้แต่การเบื่อหน่ายของฉันคืออะไรรู้ไหม อ๋อ
มันเหมือนแบบเกิดแก่เจ็บตายอะมันวนเป็นวัฏจักร
เดี๋ยวก็เจอกันอ่าจีบกันเล็งกันอ่าเดี๋ยวต้องยังไงเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
คือถ้าให้ถามว่าฉันต้องการผู้ชายไงทุกคนอะมันไม่ได้อยากจะมาเลี้ยงผู้ชายอยู่แล้ว
เอาถูกไหมถูกไหมคุณ ถ้าให้เลือกได้คุณก็อยากมีคนมาคอยดูแลคุณหรือเปล่า เออ

เออหรือไม่ก็เอาไม่ต้องดูแลก็ให้มันเท่าๆกันไปแต่ถ้ามันเท่าๆกันไปกูก็มีเพื่อนไหมล่ะ
ถ้าเราดูแลเราไม่ได้ ถามว่าจะมีไปทำไมคะในเมื่อฉันก็ ดูแลตัวเองได้ เออ เออเออ
สรุปหนูสรุปให้ผู้ชายที่พี่ไม่โอเคคือผู้ชายที่ดูแลพี่ไม่

เพื่อนฉันน่ะจะรู้ดีจำไม่ได้ มีบางทีจำชื่อไม่ได้ด้วย ค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยพี่แม
เป็นคนความจำเรื่องเนี้ยไม่ดีค่ะ
ส่วนใหญ่จะจำเรื่องประทับใจ
เรื่องโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จำได้

ฉันอะไม่ เคยจำเรื่องแบบไม่ดีเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็แตก
ฉันน่ะคัดมันออกไปเร็วมาก
แล้วฉันน่ะเป็นคนแบบพลิก turn turn turn turn

ฉันจะเปลี่ยนโฟกัส

รับงานยังไม่พอคิดงานใหม่อีก

พี่แม่ค่ะผู้ชายรวยกับผู้ชายดีแต่ไม่รวย

ทุกวันนี้จะกินฟูกกันอยู่แล้ว เออ

รวยแล้วดีไหมล่ะ

อ่ารู้จักให้แบ่งปันมีความรับผิดชอบ
ดูแลครอบครัวดูแลเมียดูแลอะไรอย่างเงี้ยลูกเลิก
อย่างหนึ่งคือการไม่มีผัวของฉันเนี่ย
มันอะไรรู้ไหมคนที่ผู้หญิงที่เป็นโสดอะ
หรือผู้หญิงที่เลิกกับแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่

เออก็ที่มันรวยมาหรือมันมีเงินมาได้อะ

ถ้าเราทำมากพอ อดทนมากพอ ขยันมากพอ
ดีมากพอผลตอบรับมันจะเป็นอย่างนี้

ฉันตัวคนเดียวไงฉันต้องมีผัว รวยหรือเปล่าอืม

ถ้าวันหนึ่งคนจะจะทำได้ด้วยตัวคุณเอง

โหวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยพี่แมน
ได้ทั้งกินด้วยได้ข้อคิดด้วยนะคะ

ขอบคุณมากนะ